พาไปสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับที่นั่นเขาต้อนรับฝูงลิง
เป็นลิงบาบูลฝูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ

ลิงจักรักจริง

ลิงใหญ่สวนสัตว์ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวาง
เมื่อวานนี้นะครับก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความอบอุ่น
ก็มีนายรุษรังศรีนายอำเภอเขาสวนกวาง
พร้อมด้วยนายถนนชน

เพื่อต้อนรับแล้วก็รับขวัญฝูงลิงบาบูลแปดตัวนะครับ
เป็นฝูงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

เขาบอกว่าได้รับมอบมาจากโครงการสวนสัตว์สิงคโปร์ครับ
โอ้โหเด็กเห็นแบบนี้ก็ชื่นชอบแล้วครับ

แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยนะครับ

ก็เรียกได้ว่ามาจากสิงคโปร์

ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่า

รับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปชมความน่ารักของสัตว์นานาพันธุ์นะครับ
ก็มั่นใจว่าในแต่ละวันครับจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน
ซึ่งขณะนี้นะครับก็จัดเตรียมสถานที่ต่างทั้งลานจอดรถนะครับ
ร้านอาหารห้องน้ำรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง
ไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวชมนะครับที่จังหวัดขอนแก่นครับ